อีกหนึ่งเรื่องที่ฟังแล้วผมว่าชวนขนหัวลุกนะคุณสุภาษานะ
คุณมีคุณป้าท่านหนึ่งนะคะบ้านอยู่ที่ตำบลสร้างแป้นจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ออกไปหาผักหวานอยู่ในป่าในช่วงที่เดินเข้าไปในป่านะคะ
ไปหยุดเจอโครงกระดูกอยู่ใต้ต้นไม้
แล้วก็เดินเข้าไปดูใกล้มันใช่โครงกระดูกไหม
ใช่แต่ที่มันน่ากลัวกว่านั้นคือเสื้อผ้าซึ่งกองอยู่ข้างโครงกระดูก
เป็นเสื้อผ้าที่เหมือนเสื้อผ้าของลูกชายตัวเองที่หายตัวไปออกจากบ้าน สามถึงสี่ เดือน ครับ
แล้วตอนนั้นคิดว่าลูกไปทำงานต่างจังหวัดไงก็เลยไม่ได้ตามหาเพราะลูกก็ไม่ได้ติดต่อกลับมา
สรุปสุดท้ายแล้วนี่เป็นโครงกระดูกของลูกจริงหรือเปล่าตกใจมาก
แจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนี่นะคะตำรวจภูทรเพลพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่
พิสูจน์หลักฐานอุดรธานีร่วมไปตรวจสอบชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์
ที่พบอยู่กลางป่าละเมาะพื้นที่ชุมชนโคกดอนแดงตำบลสร้างแป้น
จังหวัดอุดรธานีค่ะครับที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากหมู่บ้านคือลึกออกไปเลยครึ่งกิโลเมตร
จุดที่คุณป้าท่านนี้ไปพบนะคะสิ่งที่พบเนี่ยหลายอย่างรวมไปถึงเชือกไนล่อนสีขาว
เชือกไนลอนนี่ยังห้อยติดอยู่กับต้นไม้อยู่เลยส่วนที่พื้นดิน
พบชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์กระจายอยู่โดยรอบ เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า
เดือนและเป็นโครงกระดูกของเพศชายซึ่งมีลักษณะที่โครงค่อนข้างใหญ่
นางคัมภีร์นอกเมืองอายุหกสิบสองปีคุณป้าที่ไปพบโครงกระดูกคนแรกเนี่ยนะคะ
บอกว่าวันนี้ฉันออกมาเก็บผักหวาน ระหว่างที่เดินผ่านต้นไม้สังเกตเห็นมีเชือกสีขาวๆเนี่ยมันห้อยลงมาจากต้นไม้
พอเดินเข้าไปดูใกล้เท่านั้นแหละค่ะตกใจเพราะว่ามองต่ำลงมาอีกสักนิดนึงที่พื้นใต้ต้นไม้
เอ้ากระโหลกมนุษย์ นอกจากนี้พบชิ้นส่วนกระดูกแขนขาอย่างอื่นกระจายทั่วพื้นที่เลย ครับ
นอกจากนี้ไปพบเสื้อผ้าด้วยพอมองดูเสื้อผ้าใกล้ๆอ้าว มันคุ้นมาก มันคุ้น
เหมือนของลูกชายเลยเนี่ยนะคะแล้วก็บอกว่า จากนั้นแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบให้หน่อย
แล้วก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ คุณป้าท่านเนี้ยคุณป้าคำมีบอกว่าดิฉันเชื่อ อืม
เชื่อว่าโครงกระดูกเหล่านี้น่าจะเป็นของนายสารวุฒิอุปละอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นลูกชายของดิฉันนี่แหละป่วยเป็นโรคซึมเศร้าและหายตัวออกไปจากบ้านประมาณสี่เดือนละ
ตอนแรกเนี่ยฉันคิดว่าลูกชายไปทำงานต่างจังหวัด
แต่เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาฝันเห็นลูกชายสวมชุดดำเดินก้มหน้าเดินเข้ามาในบ้านเลยนะ
ไม่พูดไม่จาถามอะไรก็ไม่ตอบเนี่ยนะคะยืนอยู่สักพักในบ้านเนี่ยในความฝันนะ
หลังจากนั้นเดินออกไปซึ่งนี่แหละค่ะเศษเสื้อผ้าที่พบเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ต้องทำการเอาเนื้อเยื่อกระพุงแก้มของคุณป้าคำมีเนี่ย
หรือว่าเศษชิ้นส่วนเนื้อที่มันยังคงติดกระดูกเนี่ย
เพื่อตรวจหาความตรงกันระหว่างความเป็นแม่และลูกต่อไป
เพื่อไขความลับให้กับคุณแม่ท่านนี้ว่าสรุปแล้วเป็นลูกจริงหรือเปล่านะคะ